บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าวันนี้คงต้องจับตาคอรมอว่าจะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยอย่างไร
แต่ทีนี้ซานต้าตู่ก่อนจะมอบของขวัญมอบคำขวัญก่อนแล้ว
ใช่ค่ะคำขวัญอะไรล่ะปีหน้า คำขวัญวันเด็กนั่นเอง นะคะครับ อือฮึ โอ้โฮ คร
คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกลุงตู่ให้เอาไว้แล้วนะคะ
เด็กต้องท่องจำเอาไว้ให้ดีแล้วก็เอาไปใช้ด้วย
คำขวัญวันเด็กประจำปี หกห้า ก็คือ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนั่นเอง
นี่ค่ะเด็กแคปหน้าจอเอาไว้ลูกท่องจำกันนะคะ
แต่ทีนี้คำถามคือเอ๊ะเวลาหนูท่องจำแล้วหนูจะไปเที่ยวงานวันเด็กได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ เออนะปีหน้าหลายที่อาจจะงดจัดกิจกรรมวันเด็กนะ นะครับ ใช่
ก็คล้ายกับช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นแหละนะครับ
เพราะว่าเรื่องของการระบาดของโอมิครอนนะครับ
ก็ถ้าวันเด็กปีหน้าวันที่เก้าใช่ไหมขออภัยวันที่แปดนะวันเสาร์ที่แปด
เสาร์ที่สองของเดือนมกราคมตรงกับวันที่แปด
ทีนี้เราก็ถามทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษานะคะรัฐมนตรีตีนุชเหมือนกันว่า
เรื่องของการจัดงานวันเด็กยังไงคะท่าน
ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่าปีหกห้าเนี่ยจัดงานวันเด็กได้นะ
แต่ต้องจัดในสถานศึกษาแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการ

ซึ่งรูปแบบการจัดกิจกรรมงานวันเด็กก็ให้หลากหลายเหมาะกับเด็กเหมาะกับวัย
อยู่ภายใต้ความปลอดภัยแล้วก็ต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
คือในสถานศึกษาถ้าดูในการดูแลของครูของอะไรเนี่ยนะได้เนอะ

มันอาจจะมีบางที่ที่งดการจัดเหมือนกัน นะครับอะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความคำขวัญวันเด็กนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะยังอยู่กันที่เรื่องของเด็กๆเรื่องของนัก